ไปเรื่องขององค์ปู่พญานาคกันหน่อย
เราก็อ่านข่าวคราวของท่านบ่อยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าปกติเนี่ยชื่อดารงดาราส่วนใหญ่

ไม่ค่อยแวะเวียนไปทางพี่เสนาหอย

นี่ไม่น่าเชื่อนะว่าพี่แกเนี่ยเคารพ

เดินทางไปร่วมพิธีบวงสวงองค์ปู่พญานาคที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
หอยก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าส่วนตัวไม่เคยเจอเรื่องราวปฏิหารอะไรกันหรอกนะคะ
แต่เวลาที่มีโอกาสไปร่วมงานบุญพิธีบวงสวงเบิกเนธต่าง
รู้สึกเลยว่าทำแล้วมีความสุขแล้วก็สุขใจมากค่ะ
แต่พอถามว่าไอ้ที่เขาฮิตกันช่วงนี้พี่แจ๊คสักลายมือ
ดาราไปทำกันเยอะนะหรือว่าลงหน้าทองอะไรแบบนี้
จะให้ได้ปังเหมือนดาราคนอื่นเนี่ยเอาไหม
หอยบอกว่าพี่ไม่ใช่สายนั้นแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะไปทำอะไรแบบนั้นด้วย
เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นสายบุญชอบทำบุญมากกว่าเดินทางสายนี้แฮปปี้กว่าค่ะ
แล้วก็เล่าเรื่องราวเหลือเชื่ออีกหนึ่งอย่างมาว่า
ปีที่ผ่านมาพี่หอยนะเพิ่งทำห้องพระในบ้านเสร็จ
คือมีสินแสมาทักพี่หอยว่าต้องมีนะเพราะว่าอะไร
ชีวิตจะได้รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นพอทำเสร็จพี่หอยบอก
ทุกอย่างมันดีขึ้นดีวันดีคืนจริงค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่หอยกันหน่อยค่ะ
ไม่ได้เจอแบบเฮ้ยปฏิหารหรือว่าอะไร
ผมว่าอันนั้นปฏิหารมันเป็นเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยเราไม่รู้มากกว่าเราก็เลยคิดว่าไม่
ไม่ต้องเจอแต่ว่ามีความสุขใจที่ได้มาบูชา
ได้มาเบิกเนธได้ไป กราบพระได้ทำบุญอะไรอย่างนี้
ผมว่าอันนี้อันนี้ถือว่ามันได้เจอแล้ว
ไม่มีงานเราก็ของานเราตั้งจิตดี
พอตั้งจิตดีมันก็ทำให้เรามีสมาธิ
ทำให้เรามีสมาธิเสร็จแล้วเราก็เราก็มีงาน
อันนั้นถือว่าประสบความสำเร็จในการที่เราเราได้เจอ
เชื่อไหมเชื่อเชื่อว่ามี
เชื่อว่ามีเรื่องแบบนี้เชื่อว่ามี
แต่ใดก็แล้วแต่เรื่องปฏิหารเราไม่รู้

แต่ว่าคือเห็นชัดคือสีหน้าสีตา

เอาเป็นว่าขอให้ปังขึ้นไป

เมื่อกี้คุณผู้ชมค่ะอยากจะฝากนิดนึงก็แล้วกัน
ฝากบัญชีตัวเองไปให้พี่หอยบ้าง

สองร้อยเดือนละสามร้อยอะไรอย่างนี้ให้

นี่ฝากบัญชีไปให้เขาโอนมา ให้อีก เออเลิศ เลิศ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ มาแนวมิตรนะ มิจฉาชีพนะเนี่ยเออ แซ่บทุกสิ่งรู้จริง
ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบัน

ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ